หลังจากเรามีการรายงานสดปฏิบัติการที่สวนลุมพินีกันไป

ก็ส่งไปที่เขาสนในการดูแลนะคะ

เขาบอกว่าจะดูแลดีจะเป็นเนื้อที่เนี่ยสองไร่
เขาก็จะดูแลจะมีการฉีดวัคซีนฉีดยาอะไรไม่ให้แบบติดเชื้อโรค
เพราะว่าในสถานที่ของเขาเนี่ยเขาก็มีตัวนี้อยู่แล้วจำนวนนึง
เอาไปเพิ่มจากสวนลุมเนี่ยก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
นายวินันวิรณะหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรี
บอกว่าได้เตรียมพื้นที่รองรับใหม่แล้วค่ะ
ตัวที่นำไปจากสวนลุมพินีเนี่ยก็จะไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ
บนพื้นที่กว่าสองไร่มีการให้อาหารสัปดาห์ละสองครั้ง
ก่อนหน้านี้มีอยู่แล้ว สองร้อยสามสิบเจ็ด ตัว
ถ้านำมาเพิ่มอีกก็รองรับได้อีกกว่าร้อยตัวเลยค่ะ
ยืนยันว่าไม่แออัดทุกตัวจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเนี่ย
เจ้าตัวเหล่านี้บอกว่าน่าจะสบายนะไปอยู่ที่แบบธรรมชาตินะ
สื่อต่างชาตินี่เขาแบบถ่ายภาพกันเยอะเลยนะ
จับตอนอุ้มตอนจับตอนมัดปากกัน
ไปฟังเสียงหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรีค่ะ
ณตอนนี้นะที่มาสอง สองล็อตนี้ยังไม่มีตายสักตัวเลย นะครับ
ก็เราจะฉีดยาฆ่าเชื้อก่อน แล้วก็ดูว่าเขามีปัญหา
ดูจากภาพภายนอกนะฮะว่ามีปัญหาไหม
ถ้าไม่มีสภาพอ่อนแอไม่มีอะไรเขาก็จะไม่ตาย
ก็ยังพอรองรับได้บ้าง อีกประมาณ สักร้อยกว่าตัวเนี่ยน่าจะได้อยู่
แต่ถ้ามากกว่านี้ก็คงไม่ได้แต่ว่าเห็นว่าทางสวนลุมก็จะไม่ให้จับแล้ว
เนื่องจากว่ามีคนต่อต้านเพราะว่าเขาอยู่คู่กับสวนลุมมานาน
นี่ไงเจ้าหน้าที่เขาก็บอกคนต่อต้านคืออยู่คู่กับสวนลุมมานาน
ก็จับส่วนหนึ่งล่ะเพราะว่าทางกรทมบอกว่ามันมีเยอะมากจริง
ก็อาจจะเป็นการควบคุมปริมาณอะไรแบบนี้
เห็นว่าหลังจากนี้จะไม่จับตัวจะไปจับไข่

เจ้าหน้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครก็นำไป สี่สิบ ตัวนะคะ
ที่จับจากสวนลุมพินีวิธีการลำเลียงเป็นยังไง
คุณผู้ชมหลายคนสงสัยว่าสงสารมันจะขนมันไปยังไง

เขาขนแบบนี้คุณผู้ชมนำขึ้นรถบรรทุก
มีการใส่ไว้ในถุงกระสอบแต่ถุงกระสอบเนี่ยชุ่มน้ำนะ

แล้วก็พอไปถึงสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน

เจ้าหน้าที่จะฉีดยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าพญาติ
ป้องกันไม่ให้นำเชื้อโรคไปแพร่พันธุ์ภายในสวนแห่งนี้
จากการตรวจสอบทุกตัวปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงดีครบทุกตัวค่ะ

อันนี้ไม่รู้ตัวเดิมที่มีอยู่แล้วหรือว่าตัวใหม่ที่ไปถึง
นางเตือนใจนุชดำรงผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์บอกว่า
ปัจจุบันนี้นะคะเจ้าตัวเหล่านี้มันมีเยอะจริงนะ
ธรรมชาติแล้วก็มีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีจำนวนลดลง
ซึ่งทางสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
ถือเป็นสถานที่ที่ใกล้กรุงเทพเป็นที่ที่เหมาะสม
สัตว์ป่าคุ้มครองทุกชนิดเหมาะที่จะไปอยู่ที่นี่
เพราะว่ามีพื้นที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
จากนี้ไปจะมีการหารือกับผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลาน
ถึงแนวทางในการควบคุมค่ะตั้งแต่การฟักไข่
คือหลีกเลี่ยงการทำหมันอย่างที่บอกว่าทำหมันเนี่ยค่าใช้จ่ายสูง
ตัวหนึ่งเกือบ หนึ่งพัน บาทก็คือจะไปเริ่มจากไข่เลย
เจอไข่ก็อาจจะเอาไปทำลายซะอะไรซะนะคะทำหมันอาจจะยากหน่อย
แล้วก็ควบคุมปริมาณให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ